คุณผู้ชมคะปิดท้ายในช่วงนี้นะคะก็ยังอยู่กันที่เรื่องของแวดวงสงฆ์ค่ะ
จะพาคุณผู้ชมไปดูโรงทานที่วัดอำภาวันนะคะ
จุดนี้เองยังเป็นอีกหนึ่งจุดที่สะท้อนให้เห็นถึงพลังศรัทธา

แม้ว่าหลวงพ่อจะละสังขารไปแล้ว
แต่ว่าลูกศิษย์เหล่านี้ก็ยังคงหลั่งไหลไปที่โรงทาน
เพื่อมอบน้ำใจแล้วก็ส่งต่อให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน

จุดเริ่มต้นจากไข่เจียวจานเดียว สู่หม้อต้มใบใหญ่หลายใบ
โรงทานการกุศลวัดอำภาวันไม่ว่าจะเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้าน
ยากดีมีจนที่นี่เป็นโรงครัวที่ไม่เคยคำนึงถึงฐานะของผู้มารับประทาน
ก็คนมาวัดเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีอะไรกิน เขาก็หิวข้าวดิ พอเขาหิวข้าวหลวงพ่อ หลวงพ่อเขาก็บอกเอางี้ ให้เขากินง่ายๆแล้วเราไม่ค่อยมีกับข้าว ก็จะ ไข่เจียว โปะข้าวแล้วก็มีน้ำพริกน้ำปลาวางให้เขา แล้วหุงข้าวร้อนๆให้เขาท่านนั้นเนี่ย หลวงพ่อบอกต้องให้สะอาดนะใครมากินจะได้ว่าเราไม่ใช่ส
ไปทำให้เขากินไม่ดี ไม่ให้เขาพูดเรานะ ฉันสอนเรื่องสะอาด
เรื่องห่วงจะบอกว่าไปห่วงเขากินนะห้ามห่วง
และอย่าไปบอกเอาเงินเข้ามานะ ห้ามบอกเลยอะ
เอาเงินห้ามเด็ดขาดเลยไม่ให้เอาเงินเขา
เขาจะทำกับเราก็ทำไม่ทำก็ช่าง
หลวงพ่อจรรย์เป็นห่วงญาติโยมทุกครั้งที่ท้องหิว
หลวงพ่อก็วางรากฐานโรงทานไว้ให้ลูกศิษย์ช่วยกันดูแล
ถวายพระเลี้ยงญาติโยมและผู้ปฏิบัติกรรมฐาน

เมนูแต่ละมื้อแต่ละวันก็ไม่ซ้ำ
เช้าทานข้าวต้มเจ มื้อเที่ยงข้าวสวย และมื้อเย็นน้ำปานะ
คนเป็นพันเลี้ยงกันจนอิ่ม
ค่าหางจริงแล้วนะ ถ้าวางปกติอย่างปัจจุบันเนี่ย
ตอนหลวงพ่ออยู่เนี่ย ปกติวันหนึ่งประมาณสามหมื่น
ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์บางช่องคนเยอะก็ตกประมาณ
แต่หลวงพ่อก็มอบให้อาตมาดูแลเรื่อง รับเจ้าภาพ
บางคนมีศรัทธามาอยากจะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงภัตตาหารถ้าไม่พอ
อาตมาก็ทุกวันปกติก็จะเบิกกับส่วนกลางหลวงพ่อ
อ่าจากที่มาทำบุญไม่เจาะจง
ก็จากเอาสงฆ์ที่หลวงพ่อยมทำบุญให้หลวงพ่อ
ก็มาใช้บริหารที่วัดเรื่องเกี่ยวอาหารโดยตรง
ด้วยบารมีของหลวงพ่อจรรย์
ทำให้โรงทานแห่งนี้รายล้อมไปด้วยน้ำใจ
เมื่อเดินเข้าไปจะพบเห็นผู้คนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
บริการด้วยมิตรไมตรีก๋วยเตี๋ยว น้ำแข็ง น้ำชา กาแฟ
มีให้พร้อมแม้กระทั่งข้าวยำปากใต้
ก็ยังมีให้ได้ลิ้มลอง
จิตอาสานี้เป็นจิตที่เรียกว่าแก้วกล้ามั่นใจในตัวเอง
ถึงใครไม่มาแต่เราทำได้เพราะเรามีกัลยาณมิตรที่มารอ
อยู่ที่ในวัดเราก็ไหว้วานเขาให้มาช่วยเราค่ะ
การที่ใจเป็นกุศลนี่มันศรัทธาแล้วเป็นสิ่งที่สูงสุดแล้วค่ะ
เลือกเราไม่เราไม่เลือกว่าอยู่จุดใดค่ะ
เราไปทั่วค่ะเพราะเราอยากได้บุญกุศลให้มากมาย
ถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่เราก็ต้องระลึกรู้ว่า
การทำความดีเนี่ยมันต้องทำให้ถึงพร้อมค่ะ
น้ำดื่มอาหารคาวและของหวานที่มีให้รับประทานสับเปลี่ยนกันไปไม่ซ้ำในแต่ละวัน
เป็นมหากุศลที่ลูกศิษย์ตั้งใจถวายแด่หลวงพ่อจรรย์
แม้ในวันที่ละสังขารเช่นเดียวกับคำสอนของหลวงพ่อ
มหาทานยิ่งให้ยิ่งได้ ทานที่ให้แล้วกลับคืนมาได้แน่นอน
ยังคงจานจารึกอยู่ในจิตสำนึกของทุกคนตลอดไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน